ที่ลำปางค่ะเมื่อวานนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดนะคะ
เข้าไปในสวนตัดต้นไม้ แต่ถูกต้นไม้ล้มทับจนเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ
อืมคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเกิดเหตุสักสองวันเหมือนกับมีรางบอกเหตุ
อยู่ดีนกแสกก็มาบินวนแล้วก็ร้องเสียงดังอยู่ในหมู่บ้าน
เหมือนกับเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า พื้นที่หมู่สิบเอ็ด ตำบลล้อมแรดอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานตำรวจสพเถินได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกต้นไม้ล้มทับจนเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นสวนไม้แดงห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรได้ค่ะ
พบศพนางบุญชดยาสมุทรอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของสวนตรงนี้
ถูกต้นไม้แดงที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบเซนติเมตรยาวประมาณสิบเมตร
ตีใส่ที่ใบหน้าด้านขวาแล้วก็ถูกต้นไม้ล้มทับที่บริเวณอก
จนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ นายบุญฤทธิ์สอนเถื่อนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบอกว่า
ยายบุญชดเป็นคนขยันยังแข็งแรงค่ะทุกเช้าออกไปให้อาหารไก่
ให้อาหารสัตว์เลี้ยงในสวนเป็นประจำครับก่อนเกิดเหตุสองวันมันแปลกมาก
นกแสกบินมาเกาะต้นไม้รอบหมู่บ้าน แล้วก็ส่งเสียงร้องดังไปทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
เหมือนกับเป็นลางค่ะเนี่ยช่วงสายเมื่อวาน
ยายบุญชดก็เอาเลื่อยมือไปตัดต้นไม้เป็นไม้ที่ตายแล้วนะคะ
กำลังใช้เลื่อยตัดอยู่ต้นไม้หักไปโดนหน้าของยาย
ยายล้มต้นไม้ล้มทับมาอีกทีทับตรงหน้าอกก็เลยเสียชีวิตเลย
ช่วงเที่ยงกว่าชาวบ้านที่ไปทำสวนอยู่ข้างตะโกนเรียก
ยายบุญโชธให้มากินข้าวอย่างนี้ค่ะเรียกเท่าไหร่ไม่มีใครตอบ
ออกเดินตามหาพบว่ายายบุญชดถูกต้นไม้ทับเสียชีวิตไปแล้ว
เนี่ยครับผมพอดีว่าเที่ยงแกว่าอย่ามากินข้าวด้วยกันเนี่ยครับเพียงมาห้องหาบ่มีครับผมเพียงมาก็มาเจอนอนอยู่นี่ครับผม สภาพศพนอนหงายครับ นอนหงายแล้วไม้ทับเนี่ยครับ ช่วงอกเนี่ยครับผมช่วงอก แต่วัดแผลแต่วัดแผลจะเป็นตรงนี้ครับผมวัดแผลนะ ตอนนั้นสภาพศพของยายเป็นยังไงนอนหงาย ไม้ทับอยู่บริเวณไหนครับ แต่ไม่ไม่ถูกไม้ตีตัว ถูกไม้ตีครับตีหน้าก่อนแล้วก็คนก้นพอคนก้นพวกกับไม้ทับทิ้งครับ
ด้านนายทรงพลเครือคำอ้ายอายุห้าสิบสามปีเป็นลูกเขยนะคะ
ก็บอกว่ายายบุญชดเป็นคนขยันชอบไปทำสวน
ลูกหลานเคยเตือนเคยห้ามแล้วว่าอย่าไปเพียงลำพัง
เมื่อสองคืนก่อนเกิดเหตุมีนกแสกบิน
แล้วก็ส่งเสียงร้องรอบหมู่บ้านจริง
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะต้องมีคนตายในหมู่บ้านแน่
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นแม่ยายของตัวเอง
เนื่องจากว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่ค่ะ มากๆเลย อ๋อแต่ว่าเวลาเนี่ยการเขาลูกหลานก็ห้ามเหมือนกัน ห้ามบอกว่าต้องปล่อยแกยังดันไปแกว่าแกบอกเป็นอย่าง ไปได้ตลอดเพราะแกจะห่วงไก่ห่วงหมาแกหมามีทั้งเจ็ดตัว ไก่มีเป็นร้อยกว่าตัวเป็ดห่านพร้อม ทุกเช้านี่เขาต้องไปไปเกี่ยวข้าวอะ
สักเก้าโมงแกมารับมากลับมาก็ตอนสักสี่โมงบ่ายสี่โมงกลับมา ขึ้นก่อเหตุนี่คือเปิ่นได้ยินเสียงนกแสกอะ นกเขาว่ามันมีนกแสกห้องในหมู่บ้านนี่แหละเขาว่านะเพราะว่านี่เขาถือกันว่านะ ศพของยายบุญชดนะคะได้จัดงานบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านค่ะ
ก็มีชาวบ้านมีญาติญาติมาช่วยกันจัดเตรียมงาน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ